คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีเรื่องของน้องปอนนะคะ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
มีการชนสูตรศพน้องปอนเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สอง
ผลจากการตรวจสรุปว่าน้องปอนนั้นเสียชีวิตจากการถูกของแข็งแทงทะลุสมองค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับการตรวจในครั้งแรกนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมคดีน้องปอนค่ะ
นางอารีรัฐชมโลกคุณแม่ของน้องปอนและนางดรุณีดีสุวรรณ
พร้อมทั้งทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะ
ก็เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ไปรับศพของนายธิรพงศ์ธิตฐานหรือน้องปอน
นักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายและใช้ไขควงแทงจนเสียชีวิต
พร้อมทั้งเข้าพบพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ก็ไปสักถามประเด็นที่สงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต
ตรวจสภาพศพแบบละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาร่องรอยบาดแผลที่ญาติยังติดใจสงสัย
หลังมีการผ่าชนะสูตรมาแล้วที่โรงพยาบาลราชบุรี
ตอนนี้เนี่ยเห็นเพียงบาดแผลบนศีรษะเหนือกกหูด้านขวาหนึ่งจุด
ที่ถูกไขควงแทงเข้าไปแต่ยังไม่เห็นไปถึงเนื้อสมอง
ผลชนสูตรเบื้องต้นยืนยันว่าผู้ตายนั้นเสียชีวิตจากของแข็ง
แทงทะลุสมองซึ่งก็ตรงกับผลของนิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีก่อนหน้านี้นะคะ

ขณะที่ทนายสงการก็พาแม่ของน้องปอนเข้าพบนายธวัชชัยไทยเขียว
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมและโฆษกระทรวงยุติธรรม
รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ไปพบเพื่อขอให้พิจารณาการช่วยเหลือค่ะ

และเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญา
โดยมีการมอบหลักฐานเป็นบทสนทนาข้อความในเฟซบุ๊ก
จากเพื่อนของหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่บอกว่ามีบุคคลอ้างวิธีไม่ให้ถูกดำเนินคดี
ด้วยการให้ผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด คน
ปฏิเสธข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ก็เลยนำหลักฐานนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

ให้พิจารณาเรื่องของการคุ้มครองผู้เสียหาย
ในฐานะพยานตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ

สำนวนคดีน้องปอนคาดว่าจะส่งถึงกองปราบรามในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการทำสำนวนคดีด้วย

ขณะเดียวกันก็สั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบผู้ปกครอง
ของหนึ่งในผู้ต้องหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
วบคู่กับการสืบสวนสอบสวนคดีอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงผลชนสูตรที่จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปด้วยค่ะ